นี้ค่ะไปตามติดชีวิตคนนี้กันสักหน่อยนะคะพี่เปิ้ลไอรินค่ะ
ช่วงนี้เนี่ยมีเรื่องนะคะถึงขั้นขึ้นโรงพักเลยคุณผู้ชมค่ะ
คืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมพี่เปิ้ลเนี่ยนะเขาก็ได้โพสต์นะคะ
ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่ามีเพื่อนบ้านเนี่ย
ก้นบุหรี่นะลงมาข้างบ้านเธอแบบนี้
ที่ไฟยังติดอยู่ด้วยนะคะแล้วก็ระหว่างที่ตำรวจเนี่ย
เธอไปแจ้งความแล้วตำรวจเข้ามาในบ้านเธอ
คู่กรณีเนี่ยก็ยังบุกรุกเข้ามาด้วยแถมพูดจากล่าวหาว่าเธอเนี่ย
เล่นยาต่อหน้าตำรวจอีกด้วยนะคะเดี๋ยวไปชมภาพกันค่ะ
คุณพูดเองคุณเดินเข้ามาคุณบอกว่าหรือลูกชายผมแอบสูบ
คุณพูดประโยคนี้ออกมา ใช่แล้วคุณจะมาพูดได้ไงว่าจับตรวจเยี่ยวให้หมด
เหมือนคุณสงสัยว่าเราเล่นยาคุณกล่าวหาเกินไปนี่ละเมิดแล้ว
แจ้งขอแจ้งความเพิ่มด้วยค่ะ นอกจากจะกล่าวหาว่าเธอเล่นยานะคะ
ก่อนหน้าที่ตำรวจจะมาถึงค่ะพี่เปิ้ลนั้นแกก็เล่าเอาไว้ว่าคู่กรณีเนี่ย
ยังพูดจาข่มขู่เธอด้วยนะบอกว่าให้ระวังรถป้ายแดงเอาไว้ให้ดี
ซึ่งก็คาดว่าคู่กรณีจะไม่พอใจค่ะที่เธอนั้นโพสต์เรื่องก้นบุหรี่ที่เข้ามาในบ้านเธอนะคะ
มาประจำเลยลงเฟซบุ๊คส่วนตัวคุณผู้ชม
แต่เธอบอกทนไม่ไหวจริงค่ะเพราะที่ผ่านมาก็มีก้นบุหรี่นั้น
โยนมาที่บ้านของเธอหลายต่อหลายครั้งบางครั้งเนี่ยมันมีไฟติดอยู่ด้วยนะ
เธอกลัวจะเป็นอันตรายค่ะ
เป็นผู้หญิงอยู่บ้านคนนี้ลำพังคุณผู้ชมค่ะอยู่เพียงคนเดียวเท่านั้น
เธอเนี่ยไปบอกเพื่อนบ้านคู่กรณีรายนี้มาแล้วนะแต่ก็ยังทำอีกค่ะ
ล่าสุดค่ะบ่ายวันนี้นะคะเธอทนไม่ไหวจริง
จนต้องวิ่งโร่ขึ้นโรงพักสนคณะยาวค่ะ
เพื่อไปแจ้งความกับตำรวจในสามข้อหาก็คือบุกรุกคมขู่แล้วก็หมินประมาท

แล้วสิ่งที่เปิ้ลฉุนขาดอะ
ก็คือเขาเข้ามาในบ้านแล้วสิ่งแรกที่เขาทำคืออะไรรู้ไหมคะ
เขาพูดว่ารู้ไหมว่าผมเป็นใคร
ผมมาเป็นถึงเจ้าของบริษัทนะ
แล้วเขาก็เอาเช็คในมือกับสมุดบัญชีมากางให้ดู
แล้วเขาก็เลยแบบงี่เง่าแล้วเขาก็พูดว่า
เนี่ย ก็ตำรวจก็รวบไปตรวจเยี่ยวให้หมดเลย

แล้วเปิ้ลเอาคลิปมาถ่ายเพราะเปิ้ลไม่ไหวแล้วเขา
คือบุหรี่มันตกมาจากบ้านเขาอะ

เพราะเขาบอกว่าปาต้งปาร์ตี้ป่ะเนี่ย
แล้วเปิ้ลโดนผู้ชายมาทุบหลังบ้านเปิ้ล
แล้วก็ยังมาคุยอีกว่าจะมาทำร้ายรถเปิ้ลอะ
ซึ่งเปิ้ลซื้อทุกอย่างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเอง
คนอย่างเปิ้ลไม่สมควรจะต้องมาเจอแบบนี้ค่ะ

ไปดูฝั่งเพื่อนบ้านกันบ้างค่ะคู่กรณี
เมื่อวานนี้ก็มาแจ้งความไว้เช่นเดียวกัน
หลังถูกพี่เปิ้ลนั้นถ่ายรูปนะคะ
ไปโพสต์ลงเฟซบุ๊คจนเสื่อมเสีย
โดยวันนี้ค่ะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐเนี่ยก็ตามไปที่บ้านคู่กรณีด้วยเช่นกัน
เพื่อจะสอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะอยากให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายค่ะ
แต่ปรากฏว่าไม่มีใครอยู่บ้านนะคะ
สำหรับบ้านคู่กรณีก็เลยไม่ได้ไปสัมภาษณ์เนาะ

บ้านหลังนี้ที่เขาบอกว่าเขาเจอก้นบุหรี่เนี่ย

แต่เชื่อว่าน่าจะมีการเจรจากลายเกลี่ยกันได้แหละนะ